คราวนี้ไปบ้านลูกแฝดกันบ้างค่ะ

น้องอลินน้องอารันดูซิคราวนี้

นี่แหละค่ะน่ารักน่าเอ็นดู
ต้องบอกเลยว่าคุณโอปอลใช้คำนี้เลยบอกว่า
ยอมพลีชีพหน้าสด

ก็อัดคลิปวิดีโอขณะพาลูกน้อยสองคน

พร้อมกับสามีสุดหล่อนะคะคุณหมอโอ๊ค
โดยโอปอลนะคะก็บรรยายไปพร้อมกับภาพบอกว่า
กำลังพาลูกออกมาเลือกซื้อของ

จะกลับไปทำเมนูเด็ดสำหรับครอบครัว

น้องอลินก็ทำหน้าที่ลูกสาวคุณแม่เลย

ออกเสียงทักทายพี่แฟนคลับด้วยค่ะ

นั่นไง

ลูกชายนะคะเหมือนจะยังงงกับสถานที่ใหม่

ก็เลยขอใช้สมาธิกวาดสายตามองไปรอบหน่อย
ทำความเคยชินแล้วก็อย่างที่คุณแม่เอ่ยทักไปนะคะ
ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากน้องอลันแต่ว่ามีแบบนี้ให้ดูแทนค่ะ

นี้ลาเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมไปก่อน เป็นไง หา
สวัสดีเพื่อนชาวโซเชียลหน่อยหาวใส่เลย
นอกจากนี้เนี่ยคุณแม่โอปอลก็ยังขออวดความฟิตของสามีด้วย
ใช้ท่าออกกำลังกายเป็นตัวเรียกเสียงหัวเราะจากลูกทั้งสองค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณพ่อทุ่มเทไปมันถูกใจน้องอลินซะเหลือเกิน
หัวเราะไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะจน
แล้วก็บอกว่าสายตาเนี่ยจับจ้องมองอยู่ที่คุณพ่อ

เด็กคงมองนะตลกอะเนาะ
ไปดูคลิปกันหน่อยที่ทำอะไรบ้าง ทำอะไรนักหนา เร็ว

ลินชอบแต่คุณพ่อเนี่ยหอบกินแล้วนะ
มีเสียงบอกพ่อเป็นลมแล้วลูก พ่อเป็นลมแล้วลูก

ก็ขอให้น้องทั้งอลินแล้วก็อลัน
เป็นเด็กน่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไปนะคะ